มาดูบรรยากาศข่าวตัวเลขกันต่อค่ะ
เพราะบอกแล้วว่าในเบรกนี้ยังมีให้อีกชุดใหญ่เลย
ไล่เรียงกันไปค่ะไปที่ไหนกันดี
ไปที่ภาคใต้กันก่อนนครศรีธรรมราช
บรรยากาศที่นครศรีธรรมราชที่วัดเขาพระทองอำเภอชะอวดเนี่ยนะคะ
นักเสี่ยงโชคนี่มากันเพียบเลยค่ะคุณผู้ชม
ไปขอโชคไปขอลาบกับทางแม่ย่านางสบายเงินของเรือ
ตะเคียนทองโบราณอายุเป็นร้อยปี
แล้วก็แม่ย่าสบายทองตะเคียนทองไม้ตะเคียนทองโบราณเนี่ย
คือเข้าไปก็โรยแป้งไปส่องไปรูป
หนึ่งในนั้นนะเราเจอผู้โชคดีจากงวดที่แล้วด้วย
คือไปเจอคุณจิราวัลแป้นทอง ซึ่งคุณจิราวัลเนี่ย
ถูกรางวัลที่สองคนนี้ค่ะ งวดที่แล้วครับ
ได้มาสองใบได้ตังค์ไปสี่แสนกว่าบาท
เลขที่คุณจิราวัลซื้อคือนี่เลย
นี่ถ้าผมไปที่วัดนี้แล้วผมไปเจอคุณจีราวัลก่อนนะ

ก็ขอรูปโชครูปลาบมาหน่อยได้ไหม

บอกว่าตัวคุณจิราวัลกับสามีแล้วก็คนในครอบครัว

มาทุกวันพระเลยจะบำเพ็ญประโยชน์
พัฒนาวัดทำความสะอาดตัดย่าขัดห้องน้ำวัด

ก็ไปกราบขอโชคขอลาบจากแม่ตะเคียนสบายเงินสบายทอง
แล้วเห็นเลขไงเห็นเลข๑๔
ก็เลยเอาไปซื้อลอตเตอรี่ละกัน
ปรากฏว่าใครจะไปคิดว่าไอ้เลขสามตัวหน้าเนี่ย

ก็เลยกลายมาเป็นถูกรางวัลที่๒
ก็เลยต้องกลับมาแก้บนนะคะ
แล้วทีมข่าวเราถามคุณจีราวัลถึงเลขงวดที่แล้ว

คราวนี้ไปถูไปทำความสะอาดนี่ได้เป็นเลขอะไร
คุณจิรวรรณอมยิ้มแล้วยักษิ้วให้ค่ะ
ไปที่กลางไร่ข้าวโพดในตำบลห้วยป่าหวาย

ที่กำลังมีการไถปรับหน้าดินเตรียมปลูกข้าวโพด
ได้มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์

ก็รีบแจ้งตำรวจโรงพักพระพุทธบาทเข้าตรวจสอบนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าจุดนี้เดิมเป็นป่าช้าเก่า

ต่อมามีความเจริญเข้ามาตัดถนนผ่าน
ก็เปลี่ยนเป็นพื้นที่เกษตรกรรมนะครับ
โดยชาวบ้านท่านหนึ่งคือคุณอาประชาบุญนาธี
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าขณะที่กำลังขับรถไถ

ก็เห็นโครงกระดูกโผล่ขึ้นมาจากดิน

เพราะทำไร่ที่นี่มา ยี่สิบ ปีไม่เคยเจอ
ซึ่งก่อนมาพบก็ไปหลับกลางวันอยู่ใต้ต้นไม้
ฝันเห็นวิญญาณไม่มีแขน
ก็ตกใจตื่น ค่ะ นะฮะก็กลัวเพราะว่าเป็นคนกลัวผี

ฝันแบบนี้อีกยิ่งกลัวใหญ่เลย

กลัวใหญ่เลยก็เลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบนะครับ

ชาวบ้านมามุ่งดูทั้งถ้วยที่แตก
แล้วก็สอดส่องไปตีเลขตีความกันใหญ่เลยนะฮะ
เลขที่มันอยู่ใต้ก้นถ้วยที่มันแตกเหรอ?

เอาไปต่อกันที่ความแปลกของธรรมชาติกันบ้าง
อันนี้เป็นเรื่องราวทางธรรมชาติแปลก
ที่บ้านเลขที่ สองศูนย์หนึ่ง หมู่ สิบสี่ ตำบลเรนู
อำเภอเรนูนครจังหวัดนครพนมนะคะ
เป็นบ้านของนางใจสว่างพันรักษาอายุเจ็ดสิบสี่ปี
ต้นขนุนเธอค่ะปลูกมาแล้วกว่าสิบปี
ออกลูกดกถึงสามสิบสองลูก
แต่ปรากฏว่าไปพบลูกนึงนี่

ปลายลูกดูผิดธรรมชาติ

แต่มันเป็นกลีบเหมือนหวีกล้วยอย่างนี้
คือแต่ที่นี่นะชาวบ้านเขาบอกว่าแบบให้แบบมาเต็มจริง
ค่ะเขาบอกว่าเป็นเหมือนกับหวีกล้วยยี่สิบสองลูก
ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเลย
ก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างนานา
แล้วก็เชื่อว่าขนุนเป็นไม้มงคล

เพราะฉะนั้นเลขที่บ้านเอ่ยอายุเจ้าของบ้าน
ชาวบ้านบอกว่าขนุนก็มงคลแล้วนะ

จากนครพนมไปอีกนครนึงค่ะ
ที่นครศรีธรรมราชนี่แหละที่ทุ่งใหญ่
ก็ไปเจอต้นกล้วย ต้นนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่าเป็นต้นกล้วยที่ไม่ยอมตาย ครับ
ออกลูกมากลางต้นแบบนี้คือต้นกล้วยต้นนี้ถูกตัดต้นทิ้งไปครึ่งปี
ตัดทิ้งเนี่ยไปเป็นปีแล้ว ตัดไปครึ่งต้นแบบนี้ค่ะครับ
แต่มันมีการออกปลีออกลูกมาแล้วนับดูสิมีสามหวีที่ออกมา
บนต้นที่ถูกตัดมันออกมาแบบนี้อีก
แล้วกล้วยต้นนี้อยู่ที่ที่ดินของนายสำรานศรีสุขใส
ก็อยู่ที่บ้านเลขที่ เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง ที่หมู่สี่ตำบลท่ายางค่ะ
ชาวบ้านเขาก็มามุงดูค่ะช่วยกันนับไงคือเราเห็นแล้วแหละว่ามันมีสามหวี
คุณผู้ชมอยากรู้ไหมว่าแต่ละหวีมันมีกี่ลูกดิฉันนับให้
หวีแรกเนี่ยมันมี สิบเอ็ด ลูก หวีที่สองเมื่อกี้ดิฉันนับดูมันมี สิบสาม ลูก
หวีสุดท้ายดิฉันก็นับทันอีก มีเก้าลูกค่ะ ครับ

นับลูกให้คุณผู้ชมเสร็จทั้งหมดสามหวีเนี่ยมันได้สามสิบสามลูก
ชาวบ้านเขาก็เลือกกันตามอำเภอใจเลยจ้ะเอาเลยจ้ะจะเอาเลขอะไรกันดี มีคุณผู้ชมท่านหนึ่งบอกว่าวันนี้
มันต้องมีคนที่ทั้งได้และคนที่ทั้งเสีย
แน่นอนแล้วเผลอเนี่ยคนได้น้อยกว่าคนเสียไง นะครับ
ไปที่บ่อเลี้ยงกุ้งกล้ามกรามในตำบลบัวบานอำเภอยางตลาด

ชาวบ้านจัดดอกไม้ทูบเทียนมาทำพิธีขอขมาขอโชคขอลาบ
นี่เขาบอกว่าเป็นจอมปลวกแล้วก็เป็นจอมปลวกปู่ราชศรีนะนะครับ
เพราะว่าที่เรียกจอมปลวกจอมปลวกปู่ราชศรี
เพราะมองจากด้านข้างเหมือนหัวสิงโตหรือราชศรี
แต่ว่าชาวบ้านบางคนก็บอกมองจากด้านหน้าเหมือนพระนาคปรกตาเดียว
จากรูตรงกลางมองเหมือนดวงตาเลย
แล้วก็อธิษฐานขอโชคขอลาบกันไปเต็มถ้ามองจากด้านนี้
เขาบอกว่าเหมือนพระนาคปรกเห็นไหมแต่มีรูตรงกลางก็คือตาเดียวนะครับ

นายมณัฐแจ้งจรอายุเจ็ดสิบสามปีหรือลุงโต
เจ้าของรถกระบะอีซูซูสีเขียวทะเบียนบใบไม้จอจานหนึ่งสองเจ็ดเจ็ดระยองคนนี้เนี่ย
เห็นไหมคะประดับตกแต่งรถเนี่ยทั้งขลังทั้งเข้มเลย
มีทั้งพระไทยพระจีนปี่เสียรอบรถเลยนะคะ

ลุงโตผู้พิการเดินไม่ได้ตามอง
ไม่ค่อยจะเห็นระบบขับถ่ายก็ไม่สะดวกเนี่ย
เขามีรายได้จากเงินผู้พิการและผู้สูงอายุเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ
แล้วก็ต่อสู้กับโรคนี้เนี่ยมานานถึงห้าปีแล้ว
ก่อนหน้านี้รถลุงโตติดพระเป็นร้อยองค์รอบคันเลยนะ
แต่ว่าเมื่อปีที่แล้วเนี่ยอาการหนัก
ก็เลยแกะพระหลวงปู่ทิมแจกหมอแจกพยาบาลไป
แม้แต่ยามโรงพยาบาลก็ให้ไปด้วย
ลุงโตเลยบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมักจะให้โชคเสมอค่ะ
ตอนนี้ก็ยังไม่มีเงินรักษาตัวแล้วก็ทุกข์ทรมานมาก
ก็เลยอยากจะขอผู้ใจบุญมีจิตศรัทธาช่วยเหลือบริจาคให้หน่อยนะคะ

ออมสินสาขาระยองเลขที่บัญชีก็คือ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ หก หนึ่ง สอง ห้า เก้า สี่ หก สอง นะคะ
ใครที่มีกำลังทรัพย์อยากช่วยเหลือคุณลุงก็สามารถช่วยเหลือได้ค่ะ
นี่เขาขึ้นไปทำอะไรนอนบนหลังคารถ
เป็นหลังคารถสองคันของผู้พิพากษาอายการ
ผู้พิพากษาสมทบสารเยาวชนและครอบครัว
คุณผู้ชมถามว่าแล้วยังไงต้องบอกก่อน
ว่าคณะผู้พิพากษาเขาไปให้ความรู้เรื่องกฎหมายกับน้อง
โรงเรียนบ้านม่วงพิทยาคมที่สกลนคร
แต่มันสังเกตเมื่อกี้เห็นไหม
ทะเบียนรถที่แมวขึ้นไปนอนเนี่ยเลขท้ายสองคันเนี่ย
คือเขาไปนอนทั้งสองคันเลยนะ เลขท้ายมันเหมือนกัน ค่ะ
ทะเบียนเต็มคือกไก่ททหารสี่ห้าเก้าเก้าสกลนคร
ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าเอ้าในเมื่อสองคันแมวมันขึ้นไปนอนทั้งสองคัน
แล้วสองคันลงท้ายด้วยห้าเก้าเก้าเหมือนกัน
งั้นเอาเลขนี้แหละไป

มันขยับปาก เมียวเมียวอย่างเงี้ย

ต่อกันที่กระบี่ฮะกู้ภัยอ่าวลึกวิลล่า
ช่วยกันจับงูเหลือมขนาดใหญ่ที่เลื้อยผ่านหน้าบ้านของชาวบ้าน

เลื้อยไปหลบซ่อนในคูน้ำข้างบ้านภายในสวนยางพารา
ในซอยถ้ำสะยวนทองหมู่หนึ่งตำบลอ่าวลึกเหนือ
ใช้เวลาพักใหญ่จึงจับเจ้างูเหลือมยาว สามจุดแปดห้า เมตร

นำใส่กระสอบไปปล่อยห่างไกลชุมชนต่อไป
อ่าปิดท้ายบริเวณหน้าธนาคารกรุงไทย

เป็นแหล่งขายสลากินแบ่งรัฐบาลขนาดใหญ่ในตัวเมืองชัยนาธ
ก็มีหลายแผงตั้งกันติดติดกันเนี่ยแหละ
นักเสี่ยงดวงเขาก็ไปจับจองเลขเด็ดนะคะ
บรรยากาศเลยคึกคักเป็นพิเศษช่วงนี้
สำหรับเลขเด็ดที่หาซื้อกันเป็นเลขหางประทัด
พิธีบวงสวงรอยพระพุทธบาทเขาคิชกูฏ

และก็มีเลขครบรอบ หนึ่งร้อยหกสิบหก ปีเขาคิชกูฏด้วย
เพราะฉะนั้นเลขชุดนี้ถูกขายหมดเกลี้ยงทุกแผง

นักเสี่ยงโชคก็ต้องเอาเลขอื่นไปนอนลุ้นช่วงบ่ายวันนี้แทนนะคะ
ใครได้ไปเขาคิชกูธแล้วรู้เลขหางประทัด
พิธีบวงสวงรอยพระพุทธบาทเนี่ยบอกกันหน่อย

ส่วนคุณผู้ชมที่ต้องการจะติดตามรับชมการออกสลากนะ

หรือใครอยากไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำ

ว่าเขามีวิธีการในการออกรางวัลอย่างไกลนะครับ